คุณผู้ชมคะมาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ตอนบนของประเทศตอนนี้อากาศเย็นลง แล้วในหลายจังหวัดเลยนะคะครับ
แต่ว่าภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่ติดตามในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศยามเช้าตามยอดดอยยอดภูบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ใครที่ไปเยือนมาต่างคนก็ต่างบอกว่าช่วงนี้สวยจริง
เพราะว่านอกจากจะได้สัมผัสอากาศเย็นลมเย็นแล้ว
ทะเลหมอกตอนนี้ก็มีให้เห็นหลายจุดนะครับ
สำหรับคนกรุงเทพมหานครมีการคาดการณ์นะครับว่า
ในเช้าวันพรุ่งนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคกลางนั้น
มีโอกาสที่จะได้สัมผัสลมเย็นเช่นเดียวกัน
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ก่อนอื่นครับภาพที่เราจะมาชมกันนั้นเป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับ
กลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สังเกตบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
สังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตา
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับกลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็ค่อยหายไป
กลุ่มฝนยังมีอยู่บ้างบางจุดบางพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคตะวันออก
แล้วก็พื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
อย่างที่บอกเลยครับบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างน้อยเพราะว่าได้รับอิทธิพล
จากบริเวณหย่อมความกดอากาศสูง
ที่เหนียวนำเอาอากาศเย็นแถวมองโกเลียแถวจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

เนี่ยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ในวันนี้มวลอากาศเย็นแผลลงมาค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับ

ภาพนี้แสดงการเคลื่อนตัวของมวลอากาศเย็น
สีฟ้าเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอากาศหนาวจัด
ถ้าหากเคลื่อนที่มาปกคลุมเมืองไทยของเราสามวันห้าวัน
ก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คณิ้งเกิดขึ้นได้
ล่าสุดตอนนี้แผลลงมาแตะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณทางฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ

แต่ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะทำให้อากาศนั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไป
จนถึงวันเสาร์ก็จะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่
หลังจากนั้นครับก็จะค่อยอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป

คาดการณ์ว่าในช่วงกลางสัปดาห์หน้า
ก็คือช่วงประมาณวันพุธจะแผลลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างไรบ้าง

พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบนบางจุดบางพื้นที่

ถ้าหากเราคำนวณต่อไปในวันพรุ่งนี้

จะพบว่ากินพื้นที่เกือบทุกพื้นที่
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับอีสานตอนบนทั้งแถบ
คำนวณต่อไปครับจนถึงเช้าวันศุกร์เนี่ยนะครับ
พบว่าพื้นที่สีเขียวนั้นกินพื้นที่มากยิ่งขึ้น

หลายพื้นที่ก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นกัน

แต่ว่าหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเจอกับฝน
เพราะว่าตอนนี้มรสุมตะวันออกเชียงเหนือยังคงหอบ
เอากลุ่มฝนจากบริเวณทะเลจีนใต้จุดนี้
ปกคลุมบริเวณตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลาง
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนเป็นระยะ
ส่วนฝนใต้นั้นขณะนี้จากการตรวจสอบล่าสุด
พบว่าหย่อมฝนนั้นได้หอบลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แต่ก็มีฝนกระจายตัวในหลายพื้นที่

ทำให้ตอนนี้หลายจุดครับกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของดินถล่มน้ำหลากเกิดขึ้น

ก็คือประจวบคิริขันชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานี

โดยต้องระวังตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สามพฤศจิกายนนี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เฉพาะฝั่งอ่าวไทยต้องตรวจสอบสภาพอากาศ
แล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ